ก็อย่างที่ทราบกันดีก็เริ่มว่ายน้ำ
ในแม่น้ำโขงแล้วนะครับก็กำลังทำกิจกรรมกันอยู่เพื่อ
ซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลที่นครพนม
แล้วก็โรงพยาบาลในแขวงคำม่วนสปปลาว
นะครับโตโน่ก็ใช้ท่าวิสไตล์แล้วก็ท่ากบนะครับซึ่งการว่ายน้ำของโตโน่ก็ยังมีบุยสีส้มนะครับ
ช่วยพยุงตัวเวลาฉุกเฉินด้วย โดยทางบรรดานักฟุตบอลอาชีพนะครับก็ออกมาโพสต์ให้กำลังใจโตโน่เลยนะครับคนแรกครับ จักรพันธ์พรใสนะครับที่เคยติดทีมชาติไทยระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า นะครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมกับโตโน่ที่อยุธยายูไนเต็ดในศึกไทยลีกสองด้วยนะครับ
โพสต์ข้อความไว้ว่ากำลังใจมีให้เสมอสู้ๆนะครับพี่ชาย
ก็เคยลงเล่นด้วยกันมาแล้วนะครับในศึกไทยลีกสองในฤดูกาลนี้นะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือดัชกรทองเหล่านะครับที่ติดทีมชาติไทยมาตั้งแต่ปี สองพัน
ก็โพสต์ข้อความเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็บอกว่า
สู้นะครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับขอให้วันนี้เป็นวันที่สมบูรณ์แบบสำหรับพี่ครับ
ปลอดภัยแล้วก็สู้ๆนะครับ